โรงเรียนของหนู เย้

มาถึงวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับ

จากศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง

จะสามารถพิชิตโจทย์สี่ข้อได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ

รับระบบโซราเซลพร้อมกำลังการติดตั้ง ห้าร้อย วัตต์

รับระบบโซลาเซลล์พร้อมกำลังการติดตั้ง หนึ่งพัน วัตต์

รับระบบโซลาเซลล์พร้อมกำลังการติดตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์

นอกจากจะได้รับระบบโซล่าเซลล์พร้อมกำลังการติดตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แล้วเนี่ยนะครับ

เข้าเยี่ยมชมงานระบบผลิตไฟฟ้า
จากพลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วยครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องภาษาไทยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พยัญชนะไทยตัวที่ยี่สิบ
คือพยานชนะตัวใด

น้องหน่อย่าอัว
ตอบตัวเลือกที่สามต่อเต่า
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ระบบโซล่าเซลล์นะครับพร้อมกำลังติดตั้งห้าร้อยวัตต์นะฮะ
ต้องถูกเท่านั้น

ก

รับระบบโซลาเซลล์พร้อมกำลังติดตั้งห้าร้อยวัตต์

ว่าจะได้ หนึ่งพัน วัตต์หรือไม่
จากเรื่องบ้านตะละโค้งครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ใครคือหมอสมุนไพร

เลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ประจำหมู่บ้านนี้ก็คือ
นายหม่อโพอ่อง

เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ทำไปได้

รับระบบโซราเซลพร้อมกำลังการติดตั้ง

กำลังหวัดจะพุ่งขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ
ข้อที่สี่ตอบได้ทำได้

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

เฮ็ดทุกวิถีทางเบิ้ลประทุมราช
ร้องร่วมกับศิลปินคนใด

ถูก
ถูกไม่ถูกถ้าถูกข้อนี้นะลูก
ไม่ใช่กำลังน้อยนะ

ถูกครับ

ซึ่งเบิ้ลก็เป็นคนแต่งเพลงนี้เองกับมือนะฮะ

ร่องมาร้องด้วยนะฮะในเพลงนี้

น้องและคุณครูร่วมใจกัน

รับโซราเซลพร้อมกำลังการติดตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับ

เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ให้เด็กทุกคนเหยียบลูกโป่งให้แตกทุกลูก
ภายในเวลาสามนาที

ได้
ได้ครับ
แล้ว

เร็วลูกเร็วเร็ว
น้องใช้เวลาไปนะฮะ
สองนาทียี่สิบสามวินาที

คุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับ
เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารทั้งสามท่านนะครับ
ก็คือคุณสมฤดีชัยมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะฮะ
บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนขึ้นมามอบรางวัลให้กับคุณครูและนักเรียนด้วยครับ

ผู้ใหญ่ใจดีของเราอยู่ที่นี่แล้ว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตคุณสมฤดีนะครับ
ช่วยเป็นตัวแทนกล่าวอะไรเล็กน้อยกับคุณครูและน้องที่น่ารักหน่อยครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณครูตุ๊กแก่คุณครูทุกท่านผู้เสียสละ
แล้วก็ขอให้คุณครูนะคะได้ทำนำพลังของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย
ไปช่วยพัฒนาน้องๆให้ก้าวไปสู่อนาคตอย่างยั่งยืนนะคะ
เราก็ยินดีที่จะเป็นพลังนำพลังบ้านปูสู่พลังงานที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ
บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนสนับสนุนระบบโซล่าเซลล
เพื่อการเรียนรู้ให้กับครูและนักเรียนจากศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา
แม่ฟ้าหลวงบ้านตะละโค้งจากจังหวัดตากนะฮะมูลค่ารวมทั้งสิ้น สามแสน
ห้าหมื่นบาท คุณผู้ชมครับเด็กๆนะฮะคืออนาคตของชาติการศึกษาก็คือเครื่องมือสำคัญ
ที่จะมอบทั้งความรู้คุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กของเรานะครับ
วันนี้ผมดีใจมากนะครับที่เด็กได้รับระบบโซลาเซลล์
ที่จะช่วยสนับสนุนการเรียนการสอนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณเด็กนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราว
และขอบคุณบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้ด้วยครับ

และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ได้แก่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน

บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เราทำมารวม สามสิบเจ็ด โรงเรียน
ก็จะเป็นโรงเรียนในชายแดนชนบทที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
โดยที่เราได้นำพลังงานแผงโซล่าร์
ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับน้องๆ

เพื่อที่จะได้เรียนรู้ต่อไปในอนาคตนะคะ
เรามีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่ง

สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคต

ก็จะยืนหยัดอยู่ในหลักการของ
พัฒนาคนบ้านปู พลังบ้านปู
สู่พลังงานที่ยั่งยืนค่ะ
เป่าลูกปิงปองและเป่ากบ

ภายในเวลา สามนาทีครับ

เย้

โรงเรียนของหนู